เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูชาวเขากันหน่อยดีกว่า

ที่เชียงใหม่นะฮะโอ้โหเหล่าบรรดาชาวเขาเขามารวมตัวกันจัดกิจกรรม

ว้าว

แม่เอวดีขยี้หัวใจกันทุกคน

เขามารวมตัวกันที่นี่เพื่อแข่งขันกัน
แล้วก็มาจัดงานเป็นงานชุมนุมสร้างความสามัคคี
แต่ดูงานนี้สิครับแหม
กับการแข่งขันตำส้มตำลีลา
มีผู้เข้าแข่งขันนะครับเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์หรือว่าชาวเขาเผ่าปากากยอ
แล้วก็มีชาวเขาเผ่ามงค์แล้วก็ชาวเขาเผ่ามูเซอร์
มารวมตัวกันนะฮะรวมไปถึงชนพื้นเมืองกว่าสิบเก้าหมู่บ้าน
ร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้แล้วมาเนี่ยนะฮะ
ควงสากควงครกมา นี่ ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดี นี่นี่
โดยเฉพาะพี่คนเสื้อดำคนนี้ ทำไมคะ?
ตำไปตำมาแกเหนื่อยเพื่อนก็ต้องมาช่วยซับเหงื่อให้
เรียกได้ว่ามีลูกมือชั้นดี แต่ผมชอบอยู่จุดจุดหนึ่ง
การตำส้มตำเนี่ยจะให้ได้รสชาติที่ดีมันต้องมีการชิมถูกไหม

ตอนชิมแกว่ายังไงไปดูฮะ

เขาจะร้องเพลงอุ้ยคำคนแก่
ไม่ใช่ อุ้ยเค็มไม่ใช่อุ้ยเค็มคนแก่ไม่เกี่ยว ไม่ใช่
อุ้ยคำ ค่ะ ไม่ใช่อุ้ยคำด้วย แต่อุ้ยเค็ม

ไงพี่เขาหยิบ มะละกอ เพิ่ม เอาข้าวเหนียว มาจ้ำ
ไม่ได้ก็ต้องไปเจือจางเพิ่มเส้นมะละกอไง
และอาจจะปรุงเพิ่มใส่มะนาวน้ำตาลลงไปเล็กน้อย ก็พอช่วยได้อยู่
หวังว่าจะรสชาติดีนะฮะ พาไปดูบรรยากาศโดยรวมกับงานนี้นะครับ
กับบรรยากาศที่ลานหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินจังหวัดเชียงใหม่
งานนี้เขามีชื่องานนะก็คืองานสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นงานที่ทางเทศบาลตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เขาจัดขึ้นอย่างที่บอกฮะให้ชนเผ่าต่างนะครับ
เขาได้มารวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อความสมัครสมานสามัคคีนั่นเองครับ
แปดมีนาคมก็วันสตรีสากลด้วยนะคะถือว่าจัดกิจกรรมให้กับ ส่งเสริมศักยภาพผู้หญิงนะคะ
ศักยภาพของแม่บ้าน ศักยภาพสตรีแล้วก็ต้องเอาสากกระเบือมาด้วยในการตำส้มตำ
ใช่เอามาตำส้มตำกันนะคะได้เห็นแบบว่าศักยภาพของสตรีแล้ว
และถือสากแล้วเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหน
เห็นไหมว่าอย่าฮืออย่าฮือนะคะ